คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
เพราะว่านี่รถใหญ่ชนกับรถใหญ่
คือรถพ่วงไปชนกับบรรทุกสิบล้อนะฮะ
แล้วเขาว่าคนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ก้มดูโทรศัพท์มือถือ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าแปดโมงเช้าครับ
ตำรวจสพบางปะกงฉะเชิงเซา
พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซานะครับ
รับแจ้งอุบัติเหตุรถพ่วงชนกับรถบรรทุกสิบล้อ

ช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ตำรวจพบรถบรรทุก๑๐ล้อทะเบียนชนบุรี
ที่มีนายสมเด็จวิเศษทองเป็นคนขับนะครับ
อยู่ในสภาพที่ถูกชนท้าย

พ่วงยี่สิบสองล้อฮีโนสีขาว

ส่วนตัวพ่วงจอดอยู่เลนซ้าย

ตรวจสอบในรถด้านหน้าของคนขับนะฮะ
ก็พบนายอัตชัยปิ่นจรรย์อายุ สามสิบ ปี

เจ้าหน้าที่เร่งช่วยกันประถมพยาบาล

นำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดทันทีนะครับ
นายอัธชัยคนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ยังมีสติให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้

บอกว่าตอนนั้นตอนขับมาเนี่ยนะฮะ

เอ้าชนท้ายรถบรรทุกเขาแล้วนะฮะ ไม่ได้ดูโทรศัพท์แล้วแงนได้มาอีกทีก็เบรกไม่ทัน อ๋อก้มพอดี ครับ ดามไหม อ่า

ที่เกิดเหตุรวบรวมพยาหลักฐานดำเนินคดี

ก็ได้รับโทษตามกฎหมายต่อไป

ไม่เจ็บหนักไม่ถึงตายนะครับ